มาเริ่มดูที่เรื่องของไวรัสโคโรนากันก่อน

ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยเรามีโรคซาระบาดมาแล้วครั้งหนึ่ง

ตอนนั้นผู้ติดเชื้อสักประมาณ ห้าพันสามร้อย คนในจีนนะ
แต่ณตอนนี้ไวรัสโคโรนาคนติดเชื้อแซงโรคซาไปแล้วนะ
จีนประมาณสัก ห้าพันหกร้อย กว่าคนแล้ว

อีกทั้งเรื่องของคนที่อยู่ในอู่ฮั่นเอง
ก็มีหลายประเทศล่าสุดคนญี่ปุ่นได้กลับบ้านกันไปแล้ว

ไปรับคนญี่ปุ่นจากที่อูฮันกลับมาแล้ว
ส่วนทางของเราเองเนี่ยสี่ร้อยสามสิบ เตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว

เหลือแค่ทางจีนอนุญาตให้เรานำเครื่องเข้าประเทศเท่านั้น
สำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ตอนนี้คงต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเลย

ทำให้ตัวเลขของคนผู้ติดเชื้อเอาในจีนก่อน
ตอนนี้ผู้ติดเชื้อในจีนแซงหน้า
ในตอนที่ไวรัสซาระบาดวิกฤตหนักที่สุด

ตอนนั้นมีผู้ติดไวรัสซา
ในจีน ห้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมในจีนนะฮะ
พันธุ์ใหม่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะฮะ
โดยสำนักข่าวอาจาซีร่าได้มีการอ้างบทสัมภาษณ์ของผู้เชี่ยวชาญที่ระบุว่า
การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานั้นจะเข้าสู่ช่วงสูงสุดในระยะ เจ็ดถึงสิบ วันหลังจากนี้
ตอนนี้ยังไม่สูงสุดนะอีกสัปดาห์หนึ่งหลังจากนี้
ปริมาณคนติดเชื้อจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเครื่องบินที่เป็นความหวังของพลเมืองญี่ปุ่น
คุณผู้ชมได้รับการเดินทางไปรับพลเมืองญี่ปุ่นออกจากอูฮันแล้ว
โดยพบว่ามีผู้โดยสารห้าคนมีอาการไอแล้วก็มีไข้ขึ้นสูง
ก็เข้าข่ายว่าต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ก็เลยต้องแยกตัวไปยังสถานพยาบาล
ซึ่งอยู่ใกล้เคียงให้เฝ้าระวังอาการก่อนที่จะปล่อยตัวกลับบ้านต่อไปนะครับ
ส่วนทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะ
ก็มีการส่งเครื่องบินไปรับพลเมืองชาวอเมริกันกว่า สองร้อย คน
จากที่เมืองอูฮันกลับมาแล้วเหมือนกันค่ะ
ด้านนายสก๊อตมอริสันนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย
ก็ได้ประกาศเลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเตรียมอพยพประชาชน
ออกจากอู่ฮั่นโดยทันทีและจะให้ความสำคัญกับเด็กและคนชะลา

โดยหลังจากที่รับพลเมืองออกจากเมืองอูฮันแล้ว
จะมีการตรวจและสังเกตอาการของพลเมืองที่เกาะคริสต์มาส

ให้ประชาชนที่มีแผนการเดินทางไปยังประเทศจีน
ทบทวนแผนการเดินทางใหม่อีกครั้งนะคะ

พบผู้ติดเชื้อไวรัสรายแรกในสหรัฐอารับเอมิเรตแล้ว
ส่วนออสเตรเลียเองเจอเพิ่มอีกหนึ่งรายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดตอนนี้
รวมแล้วอยู่ที่ หกพันหกสิบห้า ราย
และมีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองศพค่ะ
ในส่วนของเมืองไทยเองก็ยังต้องติดตามอยู่เนอะ
มันมีคนที่เฝ้าระวังมีคนที่เสียชีวิต
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าติดไวรัสโคโรนาหรือเปล่า
ขณะที่ทีมแพทย์ทั่วโลกนั้นก็มีความพยายาม
ในการค้นคว้าวิจัยหาวัคซีนเพื่อมาต่อสู้กับไวรัสโคโรนา
ล่าสุดทีมนักวิจัยชาวออสเตรเลีย
ได้มีการทำการเพาะเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้
แล้วก็ถือว่าเป็นการเพาะเชื้อชนิดนี้ออกมา

ไวรัสได้รับการเพาะเลี้ยงขึ้นมา
จะสร้างการทดสอบแอนติบอดี้
ซึ่งจะทำให้สามารถตรวจหาไวรัส

หรือคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองได้รับเชื้อมา
ซึ่งก็ถือว่ามีความก้าวร่างทางการแพทย์พอสมควรนะ
แล้วก็น่าจะนำไปสู่การพัฒนาวัคซีน
ในการเอามาป้องกันต่อสู้กับโรคนี้ได้